ดึกที่ผ่านมาค่ะที่ตัวเมืองอ่างทองนะคะมีวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกัน
คือตีกันตั้งแต่หน้าร้านอาหารกึ่งสถานบันเทิงอะค่ะจนกู้ภัยเขาก็มาระงับเหตุ
แล้วเหตุการณ์ที่ตีกันมีคนเจ็บ พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลอ่างทองเข้าห้องฉุกเฉิน
กำลังปฐมพยาบาลอยู่คู่อริตามมาจะทำร้ายซ้ำโอ้โหเหตุการณ์มันซ้ำซ้ำไหม
เหมือนเคยเล่าไปแล้วเหตุการณ์มันเคยเกิดแบบนี้
หลายพื้นที่หลายเหตุการณ์แล้วมันก็มีอีกโอ้โหแล้วตอนที่ชุนละมุนกันอยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ยนะ
ตำรวจสายตรวจก็อยู่อืมตำรวจแบบเอาไม่อยู่นะครับ
คือจะมาจับแยกสองกลุ่มเนี่ยเอาไม่อยู่ต้องเรียกกำลังเสริมมาช่วยอะค่ะ
มีภาพเหตุการณ์เพราะว่ามีประชาชนที่ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลอ่างทอง
เขาบันทึกภาพเอาไว้ได้เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งเลยให้นำมาอีก ตำรวจมันต้องมาอีกอะ
แบบนี่โรงพยาบาลมันไม่ใช่ที่อะ ดูสิ นี่เขาบอกนี่โรงพยาบาลนะ
ไม่ใช่ที่เลย ใช่แล้วมากันโอ้โหเป็นสิบ
สิบคน มีทั้งตำรวจรอปภกู้ภัยพยายามไประงับเหตุ
แต่เอาไม่อยู่จริงคือกันไม่ไหวต้องเรียกกำลังเสริมมาช่วยอะค่ะ
แล้วคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้นะเขาก็บอกว่าไอ้วัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
ไม่กลัวตำรวจครับด่าตำรวจแล้วก็ยังตีกันอยู่แบบนั้นนะคะ
อันนี้คือที่โรงพยาบาลนะ แล้วก่อนที่จะมากันที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลอ่างทอง
ไปมีเรื่องกันมาก่อนไงอ๋อเหรอร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายอ่างทองอายุทยาตำบลบางแก้วก็คือในตัวเมืองอ่างทอง
อืม นี่ใช่ไหม ตีกันก่อนนี่เหตุการณ์นี้ค่ะ
อืม
โอ้โหนี่มันตีกันตรงนี้ยังไม่พอ ใช่
ไปต่อที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเนี่ย โอ้โห ถูกต้อง
คนเจ็บที่เขาพาไปห้องฉุกเฉินนะคะ
ชื่อว่านายสุรเชษภูณธนาคมอายุยี่สิบแปดปี เขาก็ไปลงบันทึก

จากการถูกตีหลายจุดเลยค่ะที่หัวนะคะเย็บตั้งสิบสามเข็ม
เขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังแบบนี้ค่ะ ครับ
เมื่อคืนนี้นายสุรเชษกับครอบครัวรวมแล้วแปดคน
ไปกินอาหารกันที่ร้านอาหารเกิดเหตุนะคะอ่าแต่ก็ดื่มแล้วก็เมาครับ
พอเมาปุ๊บปวดปัสสาวะเดินไปเข้าห้องน้ำ
แต่ระหว่างที่เดินกลับมาที่โต๊ะไปสะดุดขาของวัยรุ่นอีกฝ่าย
ก็เลยวัยรุ่นฝ่ายนั้นก็เลยไม่พอใจ ที่นายสุรเชษฐ์ไปสะดุดขาเขา เอาไปสะดุดขา อ่า
ทีเนี้ยต่อยกันเลย ใช่ เหมือน เหยียบ อะไรแบบ นี้แหละ อ๋ออย่างนี้ ลักษณะเหมือนกับ เหยียบสะดุด สะดุดอะไรอย่างเงี้ ยใช่ไหม
แต่นายสุรเชษบอกว่าไม่ได้ตั้งใจไปเหยียบไง
คือเดินกลับโต๊ะแล้วไปสะดุดขาไง มันก็ก็เอาเป็นว่าเขาฝั่งนี้เขาบอก
เขาสะดุดกันแล้วกัน เออแต่อีกฝั่งหนึ่งมันอาจจะคิดว่าแบบ แต่ก็ด้วยความเมาด้วย
ก็เลยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินไป อืม
ระหว่างที่กำลังปฐมพยาบาลนายสุรเชษฐ์อยู่อะค่ะ ครับ
พยาบาลคุณหมอก็ทำแผลให้นะปรากฏว่าเพื่อนของวัยรุ่นคู่อริ
ก็ตามไปถึงโรงพยาบาลไปทำร้ายซ้ำตำรวจสายตรวจก็อยู่
กู่ภัยก็อยู่รอปภก็อยู่แต่คุมไม่อยู่
เพราะกรูกันมาหลายคนมากมาตะลุมบอลกันทั้งในห้องฉุกเฉิน
หน้าห้องฉุกเฉินเดี๋ยวให้นายสุรเชษฐ์เล่าให้ฟังค่ะ
ตอนแรกก่อนจะเข้าห้องน้ำครับ เขาสกัดผมก่อน ผมก็ไม่อะไร ไปเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บ กลับมาปุ๊บผมก็เดินเดินชนเขา แล้วเนี่ย
แล้วเขาก็มา หาว่ามาสกัดขาทีแล้วก็แบบแต่ว่าชนไหล่อะไรประมาณนี้
แล้วผมก็ ช่วงนั้นมีอาการเมาเมาด้วย เมาเยอะ
แล้วก็ผมก็เลยต่อยก่อนเลยครับ แล้วเขาก็เริ่มเอาขวด
เพื่อนๆเขาเริ่มเอาขวดตีครับ พอตีร้านเสร็จออกมาตีนอกร้านอีก
เพราะต่างต่างคนต่างเมาเพราะช่วงนั้นมันดึกแล้ว
ฝ่ายต่างเมาแล้วก็ไม่ใช่แค่สะดุดเท้ามันก็มีการต่อยกันตั้งแต่ในร้าน
ใช่ ครับ แล้วก็มาตีกันต่อหน้าร้าน แล้วก็ญาติของนายสุรเชษฐ์บอกว่า
ตอนที่กลุ่มคู่อริตามไปที่โรงพยาบาลอ่างทองเนี่ยนะปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วทางโรงพยาบาลบอกว่ากลับไปเถอะ กลับบ้านไปเถอะ
กลัวกลุ่มวัยรุ่นคู่อริมันจะยังอยู่แล้วที่โรงพยาบาลจะไม่ปลอดภัย
ความจริงอาการแล้วเนี่ยอาจจะต้องพักอยู่ก่อนเนี่ยแต่

ญาติญาตินายสุรเชษฐ์บอกเลยว่าคือก็เป็นห่วงอาการนะ
เพราะว่าหัวแตกหลายจุดแต่ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะทางโรงพยาบาลอ่างทองบอกว่ากลับไปเถอะนึกออกป่ะ
จะไปที่ไหนก็ไปเถอะไป ออกไปเถอะ
เนี่ยเขาก็เลยเนี่ยไปสภาพนี้แล้วก็ไปแจ้งความ
ใช่ไงส่วนคู่กรณีอีกฝ่ายค่ะ
เออเขาว่ายังไง ครับ เราไปคุยมาให้ค่ะ
เป็นกลุ่มของนายนนทวัฒน์หรืออามสร้างเขตอายุ
นี่ไง เขาก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเหมือนกัน
ไม่ได้ตีกันที่โรงพักต่อใช่ไหม ไม่น่าจะนะไม่น่าจะกล้านะ
สภาพไม่ไหวแล้วใช่ไหม โอ้โหฝั่งเนี้ยเขาบอกแบบนี้นะ
เขาบอกว่ากลุ่มเขามีสิบสามคนครับวันเกิดเหตุก็คือเขาเลิกงาน
สังสรรค์กัน นายนนทวัฒน์บอกว่าผมถูกทำร้ายก่อนนะ
พอไปเจอคู่กรณีที่โรงพยาบาลก็เลยเดินไปถามเขาว่า
มาต่อยผมทำไม แต่คู่กรณีตอบว่าอ๋อจำผิดคน
อันนี้เลยเป็นเหตุที่ต่อยกันต่อในโรงพยาบาล
ฝั่งของนายนนทวัฒน์บอกว่าฟังฝั่งผมบ้าง เดี๋ยวลองฟังดู
มันก็ยังไงอะพี่ ผมก็ไม่เข้าใจเนาะผมอยู่ดีๆผมก็โดนเลยอะ
แค่นี้แล้วผมก็ล่วงไปแล้วพวกพี่เขาก็ไม่ช่วย
นั่นนะครับ ไม่เรียกเขามาที่โรงพยาบาล ไม่รู้จักครับ
ที่โรงพยาบาล ก็ไปเจอกันที่โรงพยาบาล
คือผมก็ถามเขา ว่าต่อยผมทำไมเขาบอกว่าผิดตัวผิดคน
ประมาณนี้พี่ นะ แล้วก็เลยก็สู้กันอีกทีนะ
ค่ะทางญาติของฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งของนายนนทวัฒน์ก็เลยเอาคลิปที่บันทึกเหตุการณ์
ที่โรงพยาบาลคืนเกิดเหตุมาให้ดู

ที่ต้องเป็นสีดำก็เพราะว่าเป็นเลือดเต็มเลยนะคะ
บอกว่าจริงแล้วกลุ่มของเขาเป็นผู้เสียหายนะ

เพราะว่าฝั่งนายสุรเชษเข้ามาทำร้ายนายนนทวัฒน์ก่อน
หลังจากทั้งสองฝ่ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
คือไม่ใช่ว่านายสุรเชษถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองแต่ฝ่ายเดียว
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองทั้งสองฝ่าย
หลังจากตีกันที่ร้านอาหาร

แต่กลุ่มของนนทวัฒน์ไปถึงทีหลัง
เจ้าหน้าที่ล็อกห้องไม่ยอมให้เข้าไปรักษา
เพราะว่ารักษาทางนายสุรเชษอยู่

ต้องย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ใกล้กัน
คู่กรณีกับเราไปมีปัญหากันแล้ว
ห้องฉุกเฉินแล้วก็ได้ออกมาข้างนอก
ทั้งที่ของเรายังไม่ได้รับการรักษา

แต่ว่าไม่มีใครออกมารักษาให้เราเลย

เราบอกว่าถ้าไม่มีพยาบาลออกมา

เราสามารถล้างแผลเบื้องต้นให้ได้ก่อนก็ได้

แลนตอบแล้วว่าไม่มีกระเป๋ายา

เขาบอกว่ายังเอาไม่ได้ค่ะ
ถ้ารีบก็ลงไปซื้อที่เซเว่นก่อน

เราก็เลยไปซื้อเซเว่นแล้วก็มาเช็ดให้เบื้องต้นก่อน ก็เลยเป็น

โอเคอะพี่เพราะว่าเจ็บขนาดนี้

โอเค ถ้าทางเนี้ยมันเข้าไม่ได้คุณพาคุณพาคนเจ็บอ้อมไปทำดิจรรยาบรรณแพทย์มันต้องมีถูกปะ แล้วเราก็โดนถ่ายคลิปที่มาจากว่าพี่คนนึงเขาเป็น ambulance
แล้วเขาพาแม่เขามาแม่เขาป่วยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ซึ่งพยาบาลก็มี เขาน่าจะแยกอืมน่าจะแยกมารักษา แต่ว่าเขาไม่ถ่ายคลิปโยนมาที่เราว่าเอ้ย เราเป็น คนทำไม่ให้เข้าห้องฉุกเฉิน

ชี้แจงเรื่องที่ว่าทำไมเขาโวยวายโวยวาย ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าในคลิปคือมีเสียงเหมือนกับตะโกนด่าอะไรด้วยค่ะ
แต่มันก็คนละเรื่องกับการที่ไปตามไล่ต่อยกันในห้องฉุกเฉินอะใช่ไหม
เจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะมองว่าก็มันคู่กรณีคู่อาริกันอะ
คนหนึ่งอยู่ในห้องฉุกเฉิน อาจจะแบบไปตีกันต่อ
นี่ขนาดไม่ปล่อยเข้ามายังยังไล่ต่อยกันขนาดนี้อะใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคุณจะอ้างอะไรก็แล้วแต่ใครผิดใครถูกใครทำใครก่อนเนี่ย
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ทั้งสิ้นที่จะมาไล่ต่อยไล่ตีกันในห้องฉุกเฉินแบบนี้
ถูกต้องค่ะนะฮะอย่างนี้มันผิดเต็มอยู่แล้ว
ไม่ต้องมาอ้างว่าผมโดนก่อนไอ้นั่นทำผมก่อนไอ้นี่ทำผมก่อน
ผมเจอมันแล้วมันบอกว่าอย่างนี้เจ้าหน้าที่ไม่ดูแลแบบนั้นแบบนี้
ยังไงคุณก็มาทะเลาะวิวาดกันในห้องฉุกเฉินแบบนี้ไม่ได้
แล้วดูความเสียหายที่เกิดขึ้นในห้องฉุกเฉินสิคะ

มันไม่ใช่แค่ว่าแบบโอ้โหมีอารมณ์แล้วก็แยกกันไป
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลนี่มันแบบไล่ต่อยตีกัน
เจ้าหน้าที่มายังไงก็หยุดไม่อยู่อะ

พยาบงพยาบาลเขาบอกเขาต้องโอ้โหหลบซ่อนกันหมดเลยอะ

ระบายความอัดอั้นตันใจว่าโอ้โห มันชุลมุนมาก
พยาบาลต้องหลบเอาตัวรอดอะเออเนี่ย
กลัวจริงจริงตัวสั่นไปหมดครับอืม
แล้วก็มีการโพสต์ภาพสภาพในห้องฉุกเฉินนะคะ
แล้วพยาบาลท่านนี้ก็ย้ำเลยว่านี่คือห้องฉุกเฉินจริง
จริงแต่ภาพมันคือเละมากไง
แล้วบอกด้วยว่าความจริงมีคนป่วยที่
ยังต้องรออยู่บนรถพยาบาลเอาเข้ามาไม่ได้อีก
ต้องค่ะ พยาบาลท่านนี้ก็เลยติดแฮชแท็กว่า เพราะไอ้พวกนี้มันตีกันอยู่อะ
ขอให้เป็นเรื่องแย่เรื่องสุดท้ายของโรงพยาบาลนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องออกมาพูดกันหรอก
ว่าใครก่อนใครหลังใครผิดใครถูกผิดทั้งหมด
ทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับเป็นหนึ่งในสิบสามนะของกลุ่มของนายนนทวัฒน์
ใช่ไหมนนทวัฒน์เขาบอกเขามีสิบสาม นะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย ใช่ค่ะ
ฉลองวันเกิดกันนะครับวันเกิดของผู้หญิงคนนี้นี่แหละนะครับ
ในกลุ่มของเขามีผู้ชายแปดผู้หญิงห้า
ส่วนคู่กรณีก็คือนายสุรเชษฐ์ นั่งโต๊ะติดกันลักษณะหันหลังชนกัน
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งในแปดของคู่กรณีเดินเซมาชนกับรุ่นน้องของเธอก่อน
ด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างเมารุ่นน้องก็คิดว่าอีกฝ่ายมาหาเรื่อง
แล้วก็เปิดฉากต่อยกันจากนั้นตอบโต้กันไปมา
รุ่นน้องเนี่ยล้มไปกับพื้นเพราะตัวเล็กกว่าแล้วก็ถูกแก้วและขวดตีจนเลือดอาบที่หน้า
จากนั้นกาดของร้านมาห้ามและไล่ทั้งสองฝ่ายออกจากร้าน
แล้วก็ไปวิวาดกันต่อหน้าร้านอย่างที่ท่านเห็นในคลิปเมื่อสักครู่นะครับ
เธอยืนยันว่ามีคนในกลุ่มของเธอแค่หนึ่งถึงสองคนเท่านั้นนะ
ในคลิปเนี่ยที่วิวาดกันเนี่ย นอกนั้นเธอไม่รู้จักเลย
หลายคนเนี่ยโอ้โหรุมกรวนเข้ามาไม่รู้ใครเป็นใคร
หลังจากนั้นก็มีตำรวจมาห้ามพากันแยกย้ายออกไป
กับเพื่อนก็พารุ่นน้องที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
ไปถึงโรงพยาบาลไปเจอคู่กรณีอีกฝ่าย
อยู่ในห้องฉุกเฉินค่ะก็คือสุรเชษค่ะ
คู่กรณีบอกกับรุ่นน้องว่าตอนที่ไปถามว่าไปต่อยไปทำเขาทำไมเนี่ย
บอกว่าจำผิดคน ฝั่งของเธอเนี่ยก็เลยบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นก็ขอโทษซะ แต่อีกฝั่งไม่ยอมขอโทษ
แล้วยังเอาหัวเข็มขัดมาฟาดเข้าที่ใบหน้าของรุ่นน้อง
ทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการตะลุมบอลกัน
เหมือนกับในคลิปในห้องฉุกเฉิน

พอต่อยลงไปน้องมันก็ล่วงลงไปที่โต๊ะ

แล้วอีกอย่างเปลือกตามันก็แบบถลอกเลือดออกหมดเลย

ถ้างั้นให้ออกไปรอข้างนอกก่อน
ให้อีกฝ่ายนี้ทำแผลเสร็จก่อนแล้วค่อยเข้ามา

ก็ไปขอพวกสำลีพวกแอลกอฮอล์ทางโรงพยาบาล

อีกอย่างโรงพยาบาลอ่างทองก็เป็นโรงพยาบาลของรัฐบาล

ไปขอสำลีขอแอลกอฮอลเขาเขาก็พูดปัดว่า

เหมือนว่าของพี่เป็นฝ่ายผิดอย่างเดียว

แต่ถ้าฟังที่ผู้หญิงเจ้าของวันเกิดบอกเนี่ย

แล้วก็จะไปจะไปตีอะไรกันอีกเนี่ย

ซึ่งฝ่ายโรเช่เขาไม่ได้บอกตรงนี้นะก็เลยไม่รู้ว่าข้อมูลเป็นยังไงกันแน่
ก็เลยถูกกันออกมาไม่ให้อยู่ด้วยกันนะครับ
วันนี้เดินทางมาสอบปากคำกลุ่มที่ก่อเหตุด้วยตัวเองเลยนะครับ
โดยบอกว่าตอนนี้รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะรู้ตัวแล้วแบ่งเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มแรกมีแปดคนอีกกลุ่มมีสิบสามคน
ผู้ก่อเหตุทั้งสองกลุ่มนั่งโต๊ะใกล้กันแล้วก็เข้าใจผิดกันเกี่ยวกับเรื่องของการ
เดินมาสะดุดขากันเหมือนกับแกล้งกันอืมอ่าเนี่ยฮะ
ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจก็ทำร้ายกันแล้วก็ ร้านไล่ออกมา
วิวาดกันหน้าร้าน พอถูกนำส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
ก็มาก่อเหตุซ้ำที่ห้องฉุกเฉินนะครับ การแจ้งข้อกล่าวหา
ตอนนี้ตำรวจบอกว่า ยังไม่ได้แจ้งนะฮะเดี๋ยวจะรอการสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดก่อน

บุกรุกสถานที่ราชการทำให้ทรัพย์สินเสียหาย

ความผิดแต่ละคนก็ต่างกรรมต่างวาระ
เดี๋ยวจะไล่เอาผิดตั้งแต่ร้านอาหารเลย
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญคือก็จะต้องแยกสอบค่ะ
กลุ่มนี้ก็ฟังข้อมูลจากทั้งสองฝากฝั่งนะคะ
แล้วหลังจากนี้ตำรวจก็บอกว่าจะมีการออกหมายจับ
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมเพราะว่าดูจากคลิปภาพมันก็หลายคนไง
ก็ต้องออกหมายจับเพิ่มเพื่อมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป